ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับทุกผู้ชมครับแน่นอนครับว่าเราตามความคืบหน้า
คดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกตำบลกกตูม
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารค่ะนะฮะวันนี้ถ้านับวันนะครับ
วันนะสามสิบห้าวันตั้งแต่เด็กหายไปเมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมและถูกพบเป็นศพสิบสี่พฤษภาคม
ตอนนี้ตำรวจยังไล่ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายอยู่ ค่ะ
นี่คือภาพของร่างทรงคนหนึ่งในหมู่บ้าน
เคยไปทำพิธีเปิดป่าเมื่อสิบสามพฤษภาคม
หลังจากนั้นสิบสี่พฤษภาคมก็เจอน้องชมพู่จริง
แต่ว่าเจอในสภาพที่น้องชมพู่เสียชีวิตแล้ว
เมื่อสิบสามพฤษภาคมนะครับในวันนั้นนะครับ

ใช่ค่ะร่างทรงคนนี้บอกว่าทวงถามสิ่งที่แม่ของน้องชมพู่
เคยบนบานสารกล่าวเอาไว้กับท่าน

นี่ฮะ คุณแม่ของน้องชมพู่เคยพูดอะไรเอาไว้ยังไม่ได้ทำเลย
ก็เลยมีการทวงถามคุณแม่ในวันนี้
ส่วนตอนนี้ร่างทรงคนนี้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นยังไง
คนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่เป็นใครอะไรยังไง

ความเคลื่อนไหวของพระเดือนชัยวันนี้ก็มี
พระเดือนชัยที่ก็เคยไปในพื้นที่ภูเหล็กไฟ ค่ะ
ตอนที่เกิดเหตุการณ์ใหม่แล้วก็พยายามหาคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่
วันนี้ก็ยังอยู่ที่นครนายก
แล้วก็กลับมาที่มุกดาหารแล้ว
ยังไปเยอะนะ ส่วนเรื่องของเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นในพื้นที่
คนคนหนึ่งที่ไปที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่อะนะอืม
แล้วก็จะไปไหว้สารหลักบ้าน สารหลักบ้านเป็นศาลหลักที่ ค่ะ
เทียนเอ้าเทียนทูบนี่ไปลุกไหม้ ที่ศาลหลักบ้านอีก ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงจุดนี้นะครับ อันนี้คือภาพตอนที่ไฟยังไม่ได้ลุกไหม้นะคะ
อืมคือคนในพื้นที่เขาเลยมองว่าอาจจะเป็นคนนอกพื้นที่
เป็นคนต่างถิ่นมาทำพิธีแล้วไม่รู้ว่าควรจะจุดทูบจุดเทียน
แล้วปักไว้ตรงไหนยังไงอืมอีกมุมหนึ่งก็มองว่าเป็นเรื่องของ
อาถรรพ์อาเภษอะไรหรือเปล่าสารท่านอาจจะอยากมาบอกอะไรบางอย่างหรือเปล่า
อ่าภาพตอนที่ไฟลุกไหม้เนี่ยเดี๋ยวท่านรอรอดูนะครับ
เอาดูเรื่องนี้ก่อนครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปหาร่างทรงหรือว่าแม่หมอนะครับ
ที่อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านนะครับร่างทรงพระแม่อุมาเทวีนะครับ
ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของผู้คนในหมู่บ้านนะครับร่างทรงคนนี้นะครับ
เป็นผู้หญิงนะครับเคยไปทำพิธีเปิดป่าระหว่างการขึ้นไปค้นหาน้องชมพู่
เมื่อสิบสามพฤษภาคม สุดท้ายแล้วเนี่ย
แต่ก็เป็นข่าวเศร้าเพราะว่าเจอในสภาพที่น้องชมพู่เสียชีวิตแล้ว
วันนี้ครับเราก็ไปถามฮะร่างทรงพระแม่อุมาเทวีคนนี้
ว่าตกลงแล้วเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่เนี่ย
ก่อนจะทำพิธีนะครับทางร่างทรงก็ให้ทีมข่าวของเราแต่งขันห้านะ
บูชาร่างทรงองค์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ดนบันดาลให้ช่วยกันตามหาคนที่ทำร้ายน้องชมพู่ด้วย
แล้วก็ จุดทูบบูชาพระแม่อุมาเทวี ท่องบทสวด สวดคาถาตามความเชื่อ
ก่อนที่องค์แม่พระอุมาเทวีเนี่ยจะมาประทับร่างของร่างทรงคนนี้
ช่วงเวลานี้ครับ พอองค์แม่พระอุมาเทวีมาประทับร่างปุ๊บ
ร่างทรงคนนี้ก็ทักก่อนเลย พอมาประทับร่างเสร็จ อืม
ร่างทรง แม่พระอุมาเทวีเนี่ยทักก่อนเลย นะบอกว่า เนี่ยแม่ของน้องชมพู่
เคยสัญญาไว้ เคยสัญญาบนบานสารกล่าวกับ พระแม่อุมาเทวีเอาไว้
ในวันที่ทำพิธีเปิดป่าค้นหาน้องชมพู่อะ แต่ตอนนี้คุณแม่น้องชมพู่
ยังไม่ทำตามสัญญา อันนี้คือวันที่ไปเปิดป่าภาพทางซ้าย
สิบสาม พฤษภาคม ส่วนวันนี้เราไปถามมาเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
ที่ร่างทรงคนนี้เขาบอกนะฮะ บัดนี้ลูกเต้าเหล่าหลานมาขอพึ่งพาบารมีแห่งองค์เทพ Waragisa.
มาเคโชอดก็หอย อันดามาเคสกาที่หานเรา พยานเราก็จะได้เป็นคนโอมเตค่ะสการะโบสัก โอมเตค่ะ。
มาวันนี้ต้องการให้แม่ช่วยอะไรคะ อยากรู้ว่าใครเป็นคนทำน้องชมพู่
และพ่อกับแม่เขาก็รับปากแม่ว่า ถ้าเจอน้องเข้ามาเป็นศพก็เอา
แต่เมื่อเป็นศพแล้วแม่เขาไม่ทำตามสัจจะที่แม่สั่ง
แม่บอกว่าให้แม่เขานุ่งขาวห่มขาวให้เจ็ดวัน
เขาบอกแม่ว่าเขาจะนุ่งขาวเจ็ดวันแต่เขายังไม่นุ่ง
พ่อเขายังถามแม่เลยว่าเขาบวชตลอดชีวิตได้ไหม
แม่บอกว่าบุญบวชเขาไม่มี
และแม่ก็บอกว่าน้องเขาอยู่ในก้อนหินใหญ่เนื้อง

เขาย้ายศพน้องสามที่ที่ที่สามค่ะที่เจอ
ครั้งแรกเขาย้ายออกจากบ้านไปไปไว้ที่
มันมีร่องน้ำมีสะพาน
นี่ฮะร่างทรงพระแม่อุมาเทวีบอกว่า
เขาย้ายศพน้องชมพู่ไปสามที่
จากบ้านไปร่องน้ำแล้วก็ไปที่ภูเหล็กไฟ ค่ะ
ร่างทรงของพระแม่อุมาเทวีเนี่ยได้ทวงสัญญาที่แม่น้องชมพู่บอกว่า
ตอนที่จะเริ่มพิธีเปิดป่านะครับบอกว่าถ้าหากเจอน้องชมพู่นะเจอลูกสาว
ไม่ว่าจะในสภาพไหนก็จะ นุ่งขาวห่มขาวอ่านี่ฮะ ก็เลยบอกว่าอยากให้ทำตามที่เคยพูดเอาไว้ ส่วนตอนนั้นในวันนั้นเนี่ยพ่อของน้องชมพู่บอกว่าถ้าเจอลูกสาวจะบวชให้ตลอดชีวิตแต่ว่าร่างทรงคนนี้บอกว่าพระแม่อุมาเทวีได้ดูแล้วดวง
ชมพู่ไม่มีดวงเรื่องการบวชก็เลยรับคำบนบาน

ที่จะนุ่งขาวห่มขาวให้นะครับ

คือเจอน้องชมพู่แล้วตั้งแต่สิบสี่พฤษภาคม
คุณแม่น้องชมพู่ยังไม่ได้ทำตามที่ได้บอกกันไว้
มันก็เลยเป็นเหตุให้ไม่สามารถคลี่คลายเรื่องนี้
ก็เลยยังจับตัวคนร้ายไม่ได้
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละท่านด้วยนะครับ
ร่างทรงพระแม่อุมาเทวีนะครับยังทักท้วงว่า
ถ้าหากอยากเจอเสื้อผ้าของน้องชมพู่ให้ครบ
ตอนนี้ขาดเสื้อกล้ามใช่ไหมที่น้องชมพู่ใส่ไป
ก็ให้ไปหาดูใกล้ใกล้บ้าน ไม่ต้องไปหาในป่าในเขา
มันอยู่ในบริเวณบ้านนั่นแหละไม่ได้ไปอยู่ที่ไหน
อีกส่วนหนึ่งก็คือน้องชมพู่ตอนนี้ หมดบุญแล้ว
อายุไขน้องมีแค่นี้ เหมือนกับอยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยทำใจนะครับ
ส่วนตำรวจที่มาจับคนร้ายนะฮะ
ร่างทรงคนนี้บอกว่าไม่ต้องเอามาเยอะแยะมากมายขนาดนี้ก็ได้
ขอให้ไปคัดเอาตำรวจที่ถือศิลป์สร้างบุญบารมีเอามาแค่ห้าคนเท่านั้นแหละ
ก็จับคนร้ายได้แล้ว เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรออยู่
รอจะเปิดทางให้จับคนร้ายได้อยู่แต่ต้องอย่าผลีผลามเข้าไป
เพราะคนร้ายมีอาวุธ
เขาดูแบบนี้เลยนะครับเขาบอกมานะฮะ
สิ่งหนึ่งที่ร่างทรงพระแม่อุมาเทวีได้นั่งดูแล้วก็พบเห็นเนี่ยคือบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องมนต์ดำหรือว่าศัยศาสตร์นะครับ
แต่เกี่ยวข้องกับเรื่องเวรกรรมโดยมีสามคนที่เป็นญาติพี่น้องกันเข้ามาเกี่ยวข้อง
ซึ่งสามคนนี้มีเวรมีกรรมต่อกันมาตั้งแต่ในอดีตชาติ
หากใครไม่ยอมอโหสิกรรมให้กันเนี่ยก็จะตามกันไปแบบทุกพบทุกชาติแบบนี้นี่แหละ
เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือต่างฝ่ายต่างต้องอโหสิกรรมให้กันแล้วจะหมดเวรหมดกรรมต่อกัน
สามคนนี้เขามีความผูกพันกันเขาเป็นศัตรูหมู่มารกันมาในอดีตชาติ
คนหนึ่งคนใดถ้าไม่อโหสิกรรมให้กันอยู่เนี่ยกรรมเวรจะตามทุกภพทุกชาติ
ระหว่างสายเลือดของพี่น้องอะมันเป็นศัตรูหมู่มารกัน ต้องต่างฝ่ายต่างอโหสิกรรมให้กันละกรรมละพยาบาท และสิ่งเหล่านั้นจะปลดล็อกได้ดีค่ะ
ตัวร่างทรงพระแม่อุมาเทวีนะครับยังบอกว่าที่เหตุการณ์มันยังเป็นแบบนี้อยู่เพราะครอบครัวของน้องชมพู่ ไม่เคยทำบุญไม่เคยสร้างบารมีทำให้ไม่สามารถคลี่คลายสถานการณ์ได้อยากให้เรื่องจบต้องไปทำบุญทำทานนุ่งขาวห่มขาวสร้างบุญบารมีแล้วทุกอย่างก็จะ ประสบความสำเร็จตามที่ใจนึก
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไรนะตามที่เขาบอกมาแต่ถ้าเรื่องที่ว่าไปทำพิธีเปิดป่าวันนั้นสิบสามพฤษภาคมแล้วคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าถ้าเจอลูกสาวนะไม่ว่าสภาพไหนเนี่ย ก็จะนุ่งขาวห่มขาว จะนุ่งขาวห่มขาวให้เนี่ยนะครับ เราไปถามป้าแตนนะ ป้าแตนป้าของน้องชมพู่เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ว่าเออวันนั้นตกลงมันมี
การพูดกันแบบนี้เกิดขึ้นจริงไหม ป้าแตนนี่ก็นี่ฮะพี่สาวน้องชมพู่นะครับก็นึกอยู่นิดนึงแล้วก็บอกว่าเออก็จำได้นะวันที่ทำพิธีเปิดป่ากันมีร่างทรงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงอะนะมาทำพิธีเปิดป่าให้ แล้วพ่อกับแม่น้องชมพู่ได้บนบานว่าเออเดี๋ยวจะบวชให้จริง ฝ่ายพ่อบอกจะบวชตลอดชีวิตแม่บอกเดี๋ยวจะบวชด้วยการ นุ่งขาวห่มขาวให้นะครับ แต่ร่างทรงพระแม่อุมาเทวีในวันนั้นได้ดูแล้วแล้วก็บอกว่าตัวพ่อ
น้องชมพู่เนี่ยยังบุญไม่ถึงพระเหลืองไม่ต้องบวช เอาในส่วนของแม่ก็แล้วกันที่ว่าจะนุ่งขาวห่มขาวให้ตรงเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ร่างทรงพระแม่อุมาเทวีทักในวันนี้ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปถามมาเนี่ยนะครับ ทาง ป้าของน้องชมพู่บอกว่าเออใช่เขามีการพูดกันไว้จริงแล้วจนถึงวันนี้นะครับตั้งแต่
บวชให้ได้ไหม บวช เจ็ดวัน
ผ้าขาวนี้ก่อนแบบว่าให้แบบคือเคยฆ่าสัตว์เคยอะไรไหม
ให้ล้างตรงนี้ออกให้หมดก่อนถ้าอยากจะบวชพระค่อยอีกทีนึง
คุณผู้ชมคะต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ด้วยนะคะ
หนึ่งในสาเหตุที่ทีมข่าวของเรายังคงนำเสนอเรื่องราว
เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อและมุมทางศัยศาสตร์อยู่อย่างต่อเนื่อง
ในขณะที่ยังจับคนร้ายไม่ได้ก็เพราะว่าตำรวจบอกเลยนะคะ
ว่าตำรวจยังไม่ตัดประเด็นที่ว่า คนร้ายน่าจะมีความเชื่อทางศัยศาสตร์
ครับก็เลยกระทำการในลักษณะบางอย่างกับน้องชมพู่
เพื่อที่จะเอาชิ้นส่วนบางอย่างของน้องชมพู่ไปทำพิธีทางศัยศาสตร์
ประเด็นนี้ตำรวจยังไม่ตัดทิ้งนะคะเพราะคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
ด้วยบางส่วน ซึ่งไม่รู้ว่าใครตัดแหละ ครับ
มันก็มีประเด็นเรื่องของในมุมทางศัยศาสตร์ ตำรวจก็เลยเชิญตัวหลายคนเลยนะคะ
มาสอบปากคำทั้งพระเองในพื้นที่เนี่ยหลายรูป
ที่ตำรวจนิมนต์ไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องคดีของน้องชมพู่
หรือแม้กระทั่งคนที่ตั้งตัวเป็นร่างทรง
คนที่มีความเชื่อทางศัยศาสตร์
คือในพื้นที่ตำบลกกตูมเนี่ยค่ะ
มีคนที่ตั้งตัวเป็นคนทรงเป็นหมอผีอยู่สองสามคน
มีพระหนึ่งรูปมีคนทั่วไปอีกสองคนที่มีความเชื่อในลักษณะแบบนี้นะคะ
ตำรวจเรียกคุยหมดนะคะ ตำรวจอยากได้ข้อมูลตรงนี้ค่ะ ครับ
ตำรวจไปถามเลยว่าใครได้คุยกันในเรื่องศัยศาสตร์มนต์ดำ
ช่วงที่ก่อนจะเกิดเหตุการณ์กับน้องชมพู่บ้างไหม
วันนี้ค่ะพระอาจารย์ลายเจ้าสำนักสงฆ์โครณาค่ะ
เห็นทีมข่าวของเราก็คุยกับทีมข่าวนะคะ
วันนี้พระอาจารย์ลายบอกว่าไม่มีดูหมอไม่มีหวยอะไรแล้วนะ
เจ้าคณะตำบลมีคำสั่งไม่ให้พระมาอวดอุตริหรือทำอะไรแบบนั้นอีกแล้ว
มันเป็นภาพไม่ดีไม่ใช่กิจของสงฆ์
แต่สิ่งหนึ่งที่พระอาจารย์บอกนะคะแล้วก็คุยกับทีมข่าวของเรา
เกี่ยวกับเรื่องของคดีน้องชมพู่พระอาจารย์ลายบอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่านิมิตเห็นก่อนหน้านี้สองสามวัน
ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่เกิดขึ้นมาจากความขัดแย้งของคนในครอบครัว
น่าจะมาจากปัญหาเรื่องของที่ดินมรดกที่พ่อแม่ยกให้ลูกบางคนได้น้อย
หรือที่ดินอาจจะทับซ้อนมีปัญหาทำให้ไม่พอใจกัน
แล้วมาลงกับเด็กอันนี้พระอาจารย์ลายบอกนิมิตเห็นนะคะ
แล้วก็มั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่มีเรื่องราวทางศัยศาสตร์เกี่ยวข้องแน่นอน
โอ้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไสยศาสตร์ มั่นใจเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วไปเส้นศัยศาสตร์มันมี มั่นใจมั่นใจทั้งที่ทั้งทางเราไปมาจะ
เป็นนั่นเป็นนี่เป็นนี่บอกให้ละเอียดนะหลายๆ

เขาว่ากันนะบ่ค่อยอยากเชื่อ
บ่อยากเชื่อปานใดนะว่าง่ายนะ

ข้อมูลจากพระอาจารย์ลายเนี่ยค่ะ
สอดคล้องกับข้อมูลที่ทีมข่าวของเราได้มาจากชาวบ้านกกอกคนนึงนะคะ

คาดว่าน่าจะมีการปิดบังความจริงอะไรบางอย่าง
โดยเฉพาะพ่อของน้องชมพู่
เพราะมีชาวบ้านที่เคยกินเหล้ากับพ่อของน้องชมพู่
บอกว่าพ่อของน้องชมพู่เคยเผลอพูด
เรื่องบางเรื่องออกมาในลักษณะที่ว่า
ทำไมมันเอาแก้วตาดวงใจกูไปแบบนี้ อ่า
คล้ายกับว่าพ่อของน้องชมพู่

พ่อของน้องชมพู่กลับบอกว่าไม่รู้

ก็ถ้าเป็นเรื่องแบบที่ชาวบ้านคนนี้ให้ข้อมูลกับเรา

ใช่ไหมฮะก็ขึ้นอยู่กับตำรวจจะไปขยายผล
แล้วก็มีหลักฐานมากน้อยขนาด
ในการนำไปสู่การจับกลุ่มตัวคนร้าย
ใช่ค่ะเพราะว่าพ่อกับแม่ของน้องชมพู่
โดนเรียกไปสอบปากคำหลายครั้งมากจริงนะคะ

บอกว่าตำรวจเองก็บอกความคืบหน้าทางคดีมาบ้าง

ซึ่งคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าอีกมุมหนึ่งก็อยากรู้นะแต่อีกมุม

คือถ้ารู้มาเยอะเกิดเผลอพูดไปไปเล่าให้ใครฟังขึ้นมา

ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่บ้านของน้องชมพู่นะครับ
คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะฮะ
แต่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยที่คุณพ่อแม่ไม่ได้อยู่บ้านเนี่ยนะครับ
มีตำรวจภูทรภาคสี่ลงพื้นที่นำตัวในแอ๋ม
ในแอ๋มนี่เป็นผู้ชายที่อยู่ข้างบ้านน้องชมพู่นะฮะ
ตำรวจได้นำมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ให้พาเดินไปดูการเดินค้นหาน้องชมพู่ที่ป่ามันสำปะหลัง

ก็มีชาวบ้านขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านน้องชมพู่

ขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านน้องชมพู่

เป็นใครที่ไหนมาทำอะไรยังไง
เขาบอกว่าเขามาจากจังหวัดกรสินเลยนะ

เป็นช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า
และเป็นนักปฏิบัติธรรมตามวัดต่าง

แล้วบอกว่าได้ติดตามข่าวของน้องชมพู่มาตลอดนะครับ
ก็เลยอยากรู้ว่าพื้นที่ในหมู่บ้านของน้องชมพู่ที่อยู่เนี่ยเป็นยังไง

แล้วเขาฝันเห็นคนที่ทำร้ายน้องชมพู่

แล้วในฝันเนี่ยผู้ต้องสงสัยเป็นใครล่ะหน้าตาแบบไหน

ถ้าทีมข่าวเรามีรูปเนี่ย

ว่าที่พี่เห็นเนี่ยรูปร่างหน้าตาแบบไหนอะไรยังไง

แต่เขาก็อยากให้ทีมข่าวของเราเปิดหน้าให้ดูก่อนนะฮะ
แล้วก็บอกเราว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยเป็นผู้ชายสองคนนะมีสองคน

แล้วก็เป็นที่รู้จักกันด้วยสองคนนี้นะครับ

ตอนนี้ตำรวจล็อกตัวไว้แล้ว

ผู้ชายคนนี้บอกว่าเพราะมันอันตราย

ก็เพราะมีปัญหากับครอบครัวน้องชมพู่

ก็เพราะว่าต้องการเอาไปซ่อน

คนนี้ก็ไม่บอกนะครับว่าคนร้าย

ก็ติก็เลยบอกงั้นเปิดให้ดูก็ได้

เขาบอกว่าเออเห็นในทีวีหลายครั้งนะ
มีคนอื่นอีกไหมเราก็ให้ดูรูปคนอื่น
คนนั้นก็ไม่ใช่คนนี้ก็ไม่ใช่
ก็เลยไม่รู้ว่าเขาฝันถึงใครนะฮะ

กลางป่าบนภูเหล็กไฟเนี่ยนะ

พุ่งขึ้นมาแล้วลอยขึ้นฟ้า

นิมิตหมายที่ดีที่จะจับคนร้ายได้

ตำรวจจับคนร้ายได้แน่ ผู้ชายที่ขี่จักรยานยนต์มาจากจังหวัดกาฬสิน ค่ะ
อืมมาถึงบ้านของน้องชมพู่เนี่ยฮะแล้วเขาบอกว่าในฝันเนี่ย
ทำให้รู้ว่าคนร้ายผู้ชายสองคนเนี่ยนะ แต่ว่าเจอแค่คนเดียวนะ
เขาบอกว่าเขารู้ว่ามีสองคนนะแต่ว่าเขาเจอแค่คนเดียว
ที่เจอแบบเห็นได้จัดจังเนี่ยนะเป็นผู้ชายผิวสีแทน
ก็ถามว่าทำไมไปฆ่าน้องชมพู่ล่ะไปมอบตัวซะนี่
คนร้ายตอบกลับมาว่าไม่กล้าบอกความจริงกับตำรวจ
เขายังแนะนำคนร้ายเลยนะแนะนำในฝันนะฮะ
บอกว่าถ้าไม่กล้าบอกตำรวจอะก็ไปบอกผู้ใหญ่บ้านสิ อืม
จากนั้นคนร้ายบอกว่าเดี๋ยวไปคุยกับเพื่อนที่ก่อเหตุด้วยกันก่อน
เดี๋ยวไปปรึกษากันก่อนว่าจะเอายังไงดี
แต่คนร้ายก็ไม่ได้บอกว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ยเป็นใคร
เมื่อคืนนี้ผมฝันเห็นแสง โอ้ลูกใหญ่นะ
ถ้าประมาณนี้แหละไอ้ที่เป็นลูกแก้ว มันออกแสงพุ่ง ทางลูก
ลูกนี้แหละลูกที่น้องไปเสียนั่นแหละ พุ่งกระจายอย่างเงี้ย
ผมเลยบอกว่าอ๋อสงสัยได้เลิกหมายถึงว่า มันน่าจะปิดคดีอะ
ในนิมิตพี่ไปเจอเขาได้ไงครับ โอ้ยสายปฏิบัติเขาเห็นกันหมดนั่นแหละ
เออก็อย่างที่มาเยอะเยอะเนี่ย

เพื่อความสะใจทำไมต้องทำไปเพื่อความสะใจครับ

ที่หนีที่หลบ เรื่องของเรื่อง
ไว้แถวนี้ก็ซวยสิ ไว้แถวนี้ก็ซวย เออ
นี่ฮะหลังจากเล่าเรื่องราวให้คุณกิติศักดิ์ฟังแล้ว
ผู้ชายคนนี้ก็เดินไปที่ศาลหลังบ้านที่อยู่ใกล้บ้านน้องชมพู่นะครับ
นำทูบห้าดอกเทียนสองเล่ม ไปจุดไหว้อธิษฐานแผ่บุญกุศลให้กับดวงวิญญาณของน้องชมพู่
เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง บอกว่าเนื่องจากเขาเนี่ยเป็นผู้มาเยือนมาจากต่างถิ่น
เราก็จุดให้พรท่านแล้วก็บอกกล่าวท่านว่าเรามานี่มาจุดประสงค์อะไร

อันนี้เป็นสารที่อยู่หลังบ้าน น่าจะเป็นสารเจ้าที่ของบ้านน้องชม

ทะเบียนรถจักรยานยนต์ของเขาที่เขาขี่มา ค่ะ
ขี่จักรยานยนต์มา มีไหมเห็น ป้ายทะเบียนอะไรของเขาก็ไม่รู้ ต้องดูภาพ นะคะ

นะฮะ แต่ว่าทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมันมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับศาลหลักบ้าน
คนในพื้นที่ในหมู่บ้านกกอกเคารพนับถือพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ก็เคยไปกราบไหว้
ตามคำแนะนำของผู้ที่มีความเชื่อ นี่ค่ะ ไฟไหม้ ไฟไหม้ที่ศาลหลักบ้าน ครับ อ่า
หลังจากที่มีการจุดทูบจุดเทียนไปสักประมาณแค่สิบนาทีไฟไหม้แบบนี้เลยนะคะ
คือคนในพื้นที่เขาตกใจมากนะคะ เขาบอกว่านี่คือสารที่คนเคารพนับถืออยู่มานาน
ไม่เคยไฟไหม้แบบนี้ มุมหนึ่งเขาก็มองว่าหรือว่าคนที่ไปจุดทูบจุดเทียน ครับ
ไปทำพิธีเป็นคนนอกพื้นที่ต่างถิ่นมาจุด แล้วไม่รู้ว่าควรจะจุดจะปักจะวางไว้ตรงไหน
ก็คือนักปฏิบัติธรรมคนเมื่อกี้ที่มาจุดเอาไว้
ค่ะ เขามาจากต่างถิ่นไงคะ สารเดียวกันที่ภาพเมื่อสักครู่ ครับ
นี่คุณภูริพัฒน์ต้องมาช่วยดับไฟ ใช่ นี่ค่ะ บ้างก็บอกว่าหรือว่าเจ้าที่เจ้าทาง
อยากจะบอกอะไรกับคนในหมู่บ้านหรือเปล่านี่นะคะคือไปจุดเทียนสองเล่ม จุดทูบห้าดอก
แล้วปักเอาไว้ที่ศาลหลักบ้าน พอจุดทูบเสร็จปักเสร็จจุดเทียนเสร็จปักเสร็จแล้วเขาเดินไปเลยไงคะ
จากที่คุณภาคภูมิเล่าไปจุดเสร็จสวดเสร็จติก็เดินออกไปด้วยกัน
ผ่านไปแป๊บเดียวสิบนาทีคนแถวนั้นตะโกนร้องอะว่าอู้สารไฟไหม้ โอ้โห
ดอกไม้จานรูปปั้นนางรำโดนไฟไหม้เสียหายหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ถ้าเกิดไม่เห็นก่อนนี้ยุ่งนะ

เนี่ยทีมข่าวก็ต้องมาช่วยกันดับไฟเห็นไหมคะ ครับ

คุณนฤทธิ์ทีมข่าวของเราก็คุยกับเจ้าของพื้นที่
ตั้งสารหลักบ้านนะคะนางดอนมะลิรสเขาก็บอกว่า
พอรู้ว่าสารถูกไฟไหม้ตกใจมากรีบวิ่งมาดู
สารหลักบ้านตรงนี้เนี่ยคนในพื้นที่หมู่บ้านกกอก
ร่วมกันสร้างเอาไว้เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจ
บูชากราบไหว้ขอพรเธอบอกโอ้โหเสียความรู้สึกมาก
คนมาทำพิธีที่ศาลนี้ทำไฟไหม้แบบนี้ได้ยังไง
สารหลักบ้านอยู่มาหลายสิบปีแล้วนะคะไม่เคยเกิดเรื่องไม่ดีเลย
ไม่เคยมีใครทำไฟไหม้อะครับคนเขาก็มาจุดทูบจุดเทียน
มากราบไหว้กันอยู่บ่อยและอยู่มาตั้งหลายสิบปี
คนในพื้นที่เขาเลยบอกแบบนี้ค่ะว่าปกติแล้ว
คนในพื้นที่เวลาเขาจะไหว้เนี่ยนะคะจะไม่ใช้เทียน
หรือถ้าใช้แล้วจะปักเนี่ยเขาจะปักไว้ที่ดินด้านล่างค่ะ
อืมไม่มาวางเอาไว้บนศาลเพราะบนศาลเป็นไม้ใช่ไหมคะ
ครับแล้วมันมีหลายหลายอย่างที่ติดไฟง่ายอะ อ่าใช่
เนี่ยแต่ว่าเนี่ยนักปฏิบัติธรรมคนต่างถิ่นคนนี้เขาจุดไว้บนศาลเลย
จุดเสร็จปักตรงนั้นเลย อืม แล้วไปเลยไงแล้วเดินไปเลย
ทีนี้ค่ะคนในพื้นที่เขาเลยบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะเป็นเพราะว่าภูมิเจ้าที่อยากจะสื่อสารอะไรบางอย่างหรือเปล่า
หรือไม่ยอมรับการไหว้ของนักปฏิบัติธรรมคนนี้หรือเปล่า
หรืออาจจะเป็นไปได้เกี่ยวกับลางบอกเหตุร้ายว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
กับคนในหมู่บ้านนี้ไหมแต่ถ้าคิดในแง่ดี
ท่านอาจจะต้องการสารใหม่ ก็เลยอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คนในพื้นที่เขาบอกว่าการที่ไฟไหม้สารหลักบ้านตรงนี้
ภูมิเจ้าที่อาจจะใบ้ตัวเลขเป็นใน แล้วก็อยากได้สารใหม่
เขาบอกว่าไฟไหม้ความสูญเสียคือเลขศูนย์ค่ะคือศูนย์เสียไงคะ
ใช่บ้านเนี่ยความหมายก็เหมือนกับเป็นเลขห้า
อันนี้เขาตีกันเป็นเลขนะ เขาก็เลยเชื่อว่า มุมหนึ่งนะ ครับ
ภูมิเจ้าที่ท่านอาจจะอยากจะให้เลขเผื่อใครโชคดีถูกรางวงรางวัลก็ได้สารทำสารขึ้นมาใหม่
เพราะสารนี้ก็เก่าแก่อายุหลายสิบปีแล้วอะค่ะ

พวกเราจุดแต่ทูบไม่ได้จุดเทียน ถ้าจุดเทียนก็เราก็เอาลงมาข้างล่าง

ไม่ไม่เคยไม่เคยไม่เคยไหม้
รู้สึกยังไงครับ มีหมอหมอมาแล้วมาว่าอย่างนี้แล้วไฟไหม้ศาลเลย
รู้สึกไม่รู้รู้สึกอึดอัดรู้สึก

อ่าทำไมทำไมไม่ไม่ทำที่บ้านเขาล่ะถ้าจะแผ่เมตตาก็ทำที่บ้านเขาก็ได้

ไม่ไม่ขอไม่ขอไม่ขอเจ้าภาพไม่ขอเจ้าที่เลย
แล้วถ้ามันไหม้แบบนี้แล้ว
ดูไม่ดีเลย คิดว่าคิดไหมครับว่ามีลางร้ายลางอะไร ดูไม่ดี
ก็อยู่ที่ใจเรานะถ้าเราพูดให้ร้ายก็ร้ายแต่เราพูดให้ดีก็อาจจะถูกหวยนะ

ก็สารนี้มันก็เป็นห้าอยู่แล้วไง
ทำไมห้า

ทำไมอ๋อมีห้าเสา ไม่แบบ
แบบสารนี้หรือบ้านหรืออะไรเขาจะต้องเลขห้านะ
แล้วถ้าเกิดไฟไหม้ศาลแบบนี้ตีเป็นเลขได้เหรอ ถ้าถ้า
ถ้าไหม้หมดก็อาจจะเป็นศูนย์ห้าแบบนี้
ก็เสียใจเสียใจที่เขามาไม่บอกเราเลยเพราะเราเป็นเจ้าของที่เองไง

แล้วอยู่พ่อหมอมาจากไหนก็ไม่รู้มาเผาเองเลย
เราก็เสียใจนะบอกตรง
ตรง จ้ะ วางธูปวางเทียนไม่เป็น ไม่เลย
อยากได้ใหม่นะนึกในใจนะก็อยากได้ใหม่อยู่
ขอโทษนะพระพุทธพระธรรมนะที่เขามาทำแบบนี้น่ะ เราก็
เราก็ไม่อยากให้เขาเป็นอะไรเราขอให้เขาโชคดี
ขอให้เขามีโชคมีลาบ
แต่ก็เป็นเรื่องที่คนในพื้นที่เขาตกใจจริงแหละ

คุณนฤทธิ์ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปถามกับพระอธิการบุญมา
ท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอก
พระที่ทำพิธีสร้างสารหลักบ้านสารนี้ค่ะ
ท่านก็บอกว่าการที่สารหลักบ้านไฟไหม้
ลางร้ายลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่า
ท่านบอกว่าไม่รู้หรอกว่าเกี่ยวไหม
แต่การที่มีพวกร่างทรง
หรือใครก็ตามไปจุดทูบจุดเทียน
โดยไม่ได้ขอเจ้าของพื้นที่
แล้วไปวางไม่เป็นที่เป็นทางจนทำให้ไฟไหม้สาร
มันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมและไม่ควรทำอยู่แล้ว
สารหลักบ้านเปรียบเสมือนที่ยึดเหนียวจิตใจของชาวบ้าน

ดังนั้นการจะวางสิ่งของอะไรต้องระวัง
ถ้าทำไปด้วยความขาดสติ

มันก็จะเสียหายแบบนี้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นหลักบ้าน
เป็นสิ่งที่เขาเคารพนะเคารพ
ธรรมดาวันพระเขาก็จะเอาธูปเทียนไปจุดบูชา

มีบรรดาร่างทรงพยายามที่จะมาทำอย่างนู้นทำนี้ถวาย

มันก็ดูไม่โอเคเลยใช่ไหมครับ
มันก็ดูไม่ค่อยงามเท่าไหร่
ไม่เข้าใจเรื่องจิตใจกับชาวบ้านเขา

ไม่ใช่มาบวงสวงไม่ใช่มาทำสิ่งที่ไม่ดี

แล้วการการไหม้อย่างนี้มันอีกมุมหนึ่งอะฮะ
เขามองว่ามันจะเกิดลางไม่ดีกับหมู่บ้านไหมครับ

เพราะปกติไม่เคยไหม้เลยใช่ไหมครับ
มันก็ไม่เคยไหม้เพราะว่าคนไม่เอา

แต่มันจะยังไงก็ไม่รู้

แต่มาก็ไม่ได้อาจารย์ไม่ได้คิดเรื่องกับ

ก็เป็นเรื่องธรรมดาของเขาเตือนอยู่
เป็นของเคารพทั้งหมู่บ้านไม่อยากให้ไม่อยากให้ไปทำ
ไม่อยากให้ไปทำ สิ่งสิ่งที่ไม่ดี
ความเชื่อของใครของมันไม่ไม่ต้องไปทำ

สารหลักบ้านนี่ก็เปรียบเหมือนสารหลักเมืองแล้วฮะ ถ้าเป็นจังหวัดเป็นประเทศก็ศาลหลักเมือง ใช่ค่ะ
สารหลักบ้านนี่ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่หมู่บ้านของคนในหมู่บ้าน คุณเขียนมาสอนคือ ใช่กอกแห่งเนี้ย
สารเจ้าที่เจ้าทางที่เราเคารพนับถือบูชาศรัทธาเนี่ยนะ
จะเกิดเหตุแบบนี้จะไฟมากไฟน้อยก็แล้วแต่เนี่ยโอ้โห

เราได้ไปคุยกับคุณแม่ของน้องชมพู่นะครับนางสาวิตรีวงศรีชานะ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยลุงพลกับป้าแตนค่ะ
ลุงพลนี่ลุงเขยป้าแตนนี่พี่สาวของคุณแม่น้องชมพู่เป็นป้าแท้เนี่ย
เขาไปหาร่างทรงกันมา ลุงพลนี่ตอนนี้เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยนะ
แล้วร่างทรงคนนั้นที่ลุงพลป้าแตนไปหาเนี่ย มันมีภาพว่าร่างทรงคนนั้น
มีวิญญาณน้องชมพู่มาเข้าสิงร่างมาเข้าร่าง
แล้วก็พูดพร่ำพนานาต่างนานาไม่ใช่คนนี้นะฮะ
ที่ลุงพลป้าแตนเนี่ยไปหาเขาไปอีกคนนึงนะ ภาพคนนี้อย่าเพิ่งเอาเอาเอาป้าแตนเอาเอาแม่น้องชมพู่ก่อนนะ
คือพอคุณแม่เห็นภาพลุงพลป้าแตนไปหาร่างทรงคนหนึ่ง
แล้วร่างทรงคนนั้นก็บอกว่าน้องชมพู่เนี่ยมาเข้าร่าง
แล้วคุยกับลุงพลกับป้าแตน คุยพร่ำพันละนาต่างนานาเยอะแยะไปหมด
แม่น้องชมพู่บอกว่าที่บอกกับคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะ

ใช่ค่ะแม่ก็บอกว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันแท้ทั้งลุงพลทั้งป้าแตนเนี่ย

เพราะก่อนหน้านี้ก็มีคนที่อ้างตัวเป็นร่างทรงคนนู้นคนนี้มาตั้งเยอะ
ไม่จริงก็เยอะแม่จับผิดได้เนี่ยโอ้โหจะจะ
คือไม่นับที่มาที่บ้านแม่น้องชมพู่นะส่งข้อความมาส่งอะไรมาเยอะแยะไปหมด
แต่คุณแม่กับคุณพ่อน้องชมพู่ก็ยังขอยึดมั่นในหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แม่น้องชมพู่บอกกับเราว่าที่ลุงพลกับป้าแตนไปหาหมอดูไปหาร่างทรง
แล้วร่างทรงคนนั้นแสดงปฏิหารว่าวิญญาณน้องชมพู่เข้าสิงร่างเนี่ย
แล้วบอกลุงพลป้าแตนว่าโอ้โหชมพู่คิดถึงลุงพลป้าแตนทำนายอะไรต่างนานาเยอะแยะไปหมด
แม่บอกว่าโกรธมาก เพราะทั้งคู่ยังไงก็ถือว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
แต่กลับไปเชื่อแม่หมอร่างทรงอะไรพวกนี้แล้วจากที่เห็นในข่าวแม่หมอร่างทรงคนนี้ที่บอกว่าน้องชมพู่มาเข้าร่าง
แม่บอกแม่ฟังแล้ว ไม่ใช่ลูกสาวแม่แน่ แม่น้องชมพู่บอกว่า ร่างทรงหลายคนพยายามจะบอกว่าสื่อสารกับน้องชมพู่ได้ อืม
น้องชมพู่เนี่ยมาเข้าฝันมาหา มาเข้าร่างเวลามาหาแม่เนี่ยบอกแบบนี้เกือบทุกคน
แต่มักไม่เคยทำการบ้านกันให้ดีก่อน แม่บอกว่ายังจำได้ไหมมีคนนึงที่มาที่บ้านแม่เนี่ย ค่ะ
อ้างว่าเป็นหมอดูปู่เทวดาเป็นผู้หญิง แล้วมาอ้างว่าชมพู่เนี่ยเข้าร่าง
เรียกแทนตัวเองว่าหนูหนูให้เลือกนมกล่องที่ชมพู่ชอบก็เลือกไม่ถูก
บอกไม่ได้ว่าชมพู่เนี่ยรักแล้วก็หวงอะไรมากที่สุด
เนี่ยผู้หญิงคนนี้ที่อ้างว่าวิญญาณน้องชมพู่เข้าร่างอะ
เนี่ยเคยมาเนี่ยแม่บอกไม่ใช่เลย ชมพู่เนี่ย ไม่เคยแทนตัวเองว่าหนู
แทนตัวเองว่าน้อง ให้ลองเลือกซิชอบของอะไรหวงของอะไร ใช่
เลือกนมเปรี้ยวนมกล่องสีแบบไหน ไม่เคยถูก ก็เลือกผิด
คุณแม่น้องชมพู่ยืนยันว่าหากมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ
ยังไงก็ไม่มีวันเชื่อนะฮะอ่าเดี๋ยวลองไปฟังนะฮะ
เราย้อนไปฟังเหตุการณ์ในครั้งนั้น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
ป้ามาส่งเจ้าอะไรแบบนี้นะ ลายจะได้เผลอ นม
มีปี
แน่ไม่ได้กิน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
จะได้เผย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

นั่งนั่งนั่งนั่งนั่งนั่งนั่งนั่งนั่งนั่งนั่งนั่งนั่งนั่งนั่งนั่ง

จะได้ผือ ต้องบอกเขาได้ว่าแม่นลูกคอยอยู่บ่ ลูกคอยต้อง
จะได้อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สองจากแม่นะ ถ้าเจ้าเป็นชมพู่เจ้าบอกคอยมาเลยว่าเจ้าจะได้เผื่อเจ้าต้องมีสิ่งหนึ่ง
ที่เจ้ารักที่สุดนอกจากแม่ ค่อยละเสือเจ้าว่าเจ้าเป็นชมพูถ้าเจ้าบ่
ได้ อีลาเบาะมาเลย นี่คือสิ่งที่คุณแม่น้องชมพู่ ยืนยันกับเรานะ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
เห็นว่าเลยแสดงให้เห็นเลยว่าคุณแม่น้องชมพู่ไม่เชื่อเรื่อง
พวกนี้เนี่ยร่างทรงบอกว่าเนี่ยมีวิญญาณน้องชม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
ได้นะครับคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าอยากให้ลุงพลกับป้าแตน
เนี่ยตั้งสติก่อนที่จะทำอะไรลงไป เพราะว่าทั้งคู่ก็อยู่กับ
น้องชมพู่มานานก็น่าจะรู้ว่าร่างทรงแต่ละคนเวลาแสดงท่า
ทางอะไรออกมาเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่น้องชมพู่ แม่บอกว่าแม่

เพราะว่าชมพู่ไม่ได้พูดภาษากลางทุกคำหรอกนะ ทำไมไม่ไปหา หมอทรงล่ะครับ
อันนี้แม่ก็อยากจะพูดเหมือนกันเพราะว่าแม่น่ะไม่อยากไปกวนน้องเลย
แม่รู้ว่าลูกเสียชีวิตแล้วและเป็นแบบไหน
แม่เอาที่ตาเห็นค่ะแล้วไม่ต้องมาบอกแม่ว่า
น้องเจ็บน้องปวดน้องอยู่ตรงนั้นตรงนี้อยู่ตรงป่าตรงนี้
ทำไมป้าลุงไม่เห็นร้องไห้อย่างนั้นอย่างนี้
แม่รู้แล้วว่าลูกแม่ถูกฆ่า แค่นี้ก็พอแล้ว
แล้วที่พ่อแม่ไม่ไปแม่ไม่อยากไปกวนน้อง
แล้วก็ไม่อยากมีพิธีทำเรียกวิญญาณหรืออะไรเกี่ยวกับน้องค่ะ
แล้วอีกอย่างร่างทรงน่ะบอกรูปภัณฑ์สันฐานคนร้ายน่ะ
อันนี้มันทำให้ชาวบ้านเขาระแวงกันค่ะ

เฮ้ยหมวกคาร์บอยมึงแน่
ไม่ดีหรอกค่ะแม่พยายามนิ่งแล้ว
แล้วแม่ก็ไม่เชื่อเรื่องร่างทรงเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยแม่เชื่อตำรวจค่ะ
แม่ไม่เห็นว่าจะมีฤษีหรือว่าร่างทรงองค์ไหน จะเป็นผู้ดำเนินคดีกับคนร้ายสักคดีเดียว
ด้วยความโง่ของแม่ที่พูดออกมาแบบนี้ก็ได้
แม่พูดถูกแล้วล่ะฮะคุณแม่บอกแม่ไม่เชื่อร่างทรงคนไหนทั้งสิ้นเชื่อตำรวจอย่างเดียว
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพอแม่ของน้องชมพู่บอกว่าไม่สบายใจ
ถึงขั้นโกรธเลยทีเดียว ที่ลุงพลกับป้าแตนซึ่งก็คือพี่สาวของแม่น้องชมพู่อะนะ อืม
ไปคุยกับร่างทรง แล้วร่างทรงก็อ้างว่าวิญญาณของน้องชมพู่เข้าร่าง ใช่ครับ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับป้าแตนครับบอกว่าเนี่ยแม่น้องชมพู่เขาไม่สบายใจ
เขาโกรธนะที่ไปคุยกับร่างทรงแบบนั้น
แตนก็เลยบอกว่า ก็รู้อยู่แล้ว ว่าน้องสาวของตัวเองอะก็คือแม่ของน้องชมพู่ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้
แต่ป้าแตนบอกก็ป้าแตนเองและพ่อกับแม่ซึ่งก็คือตายายของน้องชมพู่เชื่อเรื่องนี้มาก
ก่อนจะไปหาร่างทรงก็มีการพูดคุยกันก่อนแล้วส่วนตัวป้าแตนก็เชื่อแบบห้าสิบห้าสิบ ครับ
แต่ที่แปลกใจก็คือทำไมร่างทรงทักชื่อลูกชายของป้าแตนได้อย่างถูกต้องแม่นยำ
เพราะลูกชายไม่ได้ออกสื่อแต่ร่างทรงเรียกชื่อได้เลยว่าลูกชายชื่ออะไร
ระหว่างรอเจอร่างทรง ก็มีคนมารอพบร่างทรงอยู่ก่อนแล้วสิบห้าคิว
ร่างทรงทักถูกทุกคน ทั้งสิบห้าคิวที่มารอพูดถูกหมดเลยจนมาถึงคิวของป้าแตนและลุงพลเนี่ย ครับ
เข้าไปปุ๊บไม่ได้คุยอะไรไม่ได้พูดอะไรให้ร่างทรงฟังเลยนะแต่ร่างทรงทักถูกทุกอย่าง
แล้วก็เรียกลุงพลที่รออยู่ข้างนอกอะให้ตามเข้ามาเนี่ยค่ะป้าแตนเลยบอกว่าไม่เชื่อต้องเชื่อมันแปลกจริงๆอะ
ตอนแรกป้าแตนเข้าไปคนเดียวคุยร่างทรงพูดถูกหมดทุกอย่างร่างทรงบอกเรียกลุงพลเข้ามาด้วยก็ทักทุกอย่างถูกหมด
ป้าแตนก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วที่ไปดูร่างทรงเนี่ยนะไม่ได้จะไปรบกวนวิญญาณน้องชมพู่ แต่ตัวเองก็เป็นป้าน้องชมพู่แล้วก็ถามพ่อแม่ของน้องชมพู่ก่อนแล้วด้วยคือถ้ามีโอกาสก็อยากจะพาพ่อแม่น้องชมพู่ไปดูร่างทรงด้วยกันเลยเหมือนกัน

ชัดว่านั่นเป็นหลานหรือเปล่า

ต้องรู้ต้องเข้าใจว่านี่ไม่ใช่ชมพู่หรอก

ถ้ารักหลานจริงรักหลานมากจริง
ต้องรู้ว่า ชมพู่ลักษณะ

ออกรายการโทรทัศน์หยังพวกนี้แบบให้เห็นรูปเห็นภาพอะนะบ่ค่อยได้ออกแบบนั้น แต่เพิ่นฮู้เพิ่นเพิ่นเอ่ยชื่อลูกชายมาประมาณสองสามเทื่อพุ่นประมาณ

ความบริสุทธิ์ใจของเฮาเนาะ แล้วแต่น้อง แล้วแต่น้อง
เพราะว่ามันก็ธรรมดาน้องบ่เชื่อเรื่องแบบนี้
อืม บ่ทันแบบนี้ แต่เฮาก็คิดว่า
อาจจะซอยแต่สักอย่างหนึ่งสักนิดนึงก็ยังดีอะไรแบบนี้นะ
เฮาก็ไปด้วยใจของเฮาแต่น้องอะน้องบ่เชื่ออยู่แล้วก็ก็บ่เป็นหยัง
ก็บ่ได้ว่าสิเอาหลานไปซั่นจั่งซี้ดอกเขาบ่ได้เอาไปเขาก็บ่รู้เพิ่นแน

อาจสิคิดหยังขึ้นมาได้แหน่จักจักหน่อยหนึงเพิ่มเติมช่วยเจ้าหน้าที่เพิ่นจังซี่นะเฮาก็ ไป

หลายคนอาจจะมองว่าตัวป้าแตนเองกับแม่น้องชมพู่
ซึ่งเป็นน้องสาวเนี่ยมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
แตนยืนยันว่าไม่มีอะไรนะคะยังคุยกันยังไปมาหาสู่กันตามปกติ
แต่เอาจริงก็คือตามปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันอยู่แล้ว
พอเกิดเรื่องน้องชมพู่ป้าแตนบอกว่าก็ไม่อยากจะไปกวนใจน้องสาว
ก็ปกติไม่ได้สนิทกันมากขนาดนั้นอยู่แล้วไม่ได้ว่ามีปัญหาทะเลาะอะไรกันครับ
วันนะครับท่านผู้ชมครับใครทำอะไรน้องชมพู่เนี่ยตำรวจกำลังตามอยู่นะครับ
ความคืบหน้าทางคดีวันนี้ในการสืบสวนสอบสวนเดี๋ยวมีให้แน่
แต่ให้ท่านผู้ชมดูความเคลื่อนไหวตรงนี้ก่อนอันนี้มันก็มามันก็มาคู่กันตามความเชื่อของชาวบ้านนะฮะ
ความจริงทุกพื้นที่เขาก็จะมีลักษณะแบบเนี้ยนะนี่คือพระเดือนชัยครับ
พระเดือนชัยที่เคยขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟไปช่วยดูเรื่องราวของน้องชมพู่ตอนที่เกิดเหตุการณ์ใหม่
แล้วก็มีการเขียนลงบนจงบนจานเป็นตัวเลขแล้วคนก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ถูกลอตเตอรี่กันเนี่ยนะฮะ
ทีนี้พรุ่งนี้จะสิบหกมิถุนายนไง โอ้โหช่วงเนี้ยสามสี่วันมาเนี่ย ใช่ค่ะ
คนไปหาพระเดือนชัยทุกวันนะครับนี่ฮะวันนี้ก็ยังไปอยู่นะครับ
เพราะว่า พระเดือนชัยหรือว่าหลวงปู่เดือนชัยเจ้าวาดวัดถ้ำจานครูภูหินต่างอยู่ที่มุกดาหารนะ อืม
แต่สามวันนี้ ได้รับกิจนิมนต์นะครับไปที่พุทธอุทยานมาคบูชาอนุสรพุทธยันตรี
ตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายก ซึ่งมีการนิมนต์พระเกจิอาจารย์มาหลายรูป
เพื่อมาปลุกเสกแล้วก็ลงคาถาพระรุ่นต่างนี่ฮะพระเดือนชัยก็มาเจอมาลงคาถา
พระของหลวงปู่เดือนชัยเองนะครับเป็นพระหลวงปู่เดือนชัยรุ่นที่หนึ่ง
เหรียญรุ่นแรกเลยนะฮะอ่าเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ
มีชื่อรุ่นว่ารุ่นเจริญพร นี่ครับ ด้านหน้าเป็นรูปของหลวงปู่เดือนชัย
หน้าตรงครึ่งองค์นะครับด้านหลังก็เป็นยันประจำตัวของหลวงปู่เดือนชัย
อ่าเขียนด้วยมืออ่าแต่ว่าก็แล้วแต่ชาวบ้านนะฮะ
จะไปดูเห็นเป็นอะไรยังไงบ้าง ตรงเนี้ยแบบเนี้ยนะครับ ค่ะ
หลวงปู่เดือนชัยบอกว่าเหรียญรุ่นที่หนึ่งเนี่ย
ไม่มีโค้ดอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้ามารับกับมือเนี่ย
มันไม่มีบาโค้งบาร์โค้ดอะไรตรวจสอบหรอก เอาเป็นว่าใครทำก็ไม่เจริญก็แล้วกัน
ค่ะนี่ฮะแล้วก็ได้เจอมาด้วยนะนี่ฝากคุณสุชาดาสุริคง
ผู้สื่อข่าวของเรามาให้คุณเขมสอนกับผมคนละองค์

ก็กราบขอบพระคุณไปทางนี้แล้วกันนะฮะหลวงปู่
นี่นะฮะหลวงปู่เดือนชัยก็ได้เขียนยันใส่กรอบรูปนะครับ
แล้วก็ชูให้ลูกศิษย์ลูกหาดูนะฮะที่วันนี้มากันนะครับ
ลูกศิษย์ก็เห็นกันไปต่างนานายันกรอบรูปตรงนี้
บางคนก็บอกว่าที่ยันเนี่ยมีอย่างนี้อย่างนี้อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยเห็นไหมฮะ
โอ้โหนะครับขณะที่กำลังทำพิธีวันนี้นะครับ
ตอนที่หลวงปู่เดือนชัยกำลังเทศสอนลูกศิษย์อยู่นะ
อยู่มีลูกศิษย์คนหนึ่งถือพานมาอยู่ด้านหน้าหลวงปู่
แล้วอาการตัวสั่นมือสั่น เหมือนกับสัมผัสอะไรได้

คุณสุชาดานะครับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

ตรงเนี้ยนะครับก็เลยไปถามนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้นะครับอายุห้าสิบสามปี
เป็นแม่ค้าขายต้มเลือดหมูอยู่ที่ตลิ่งชัน

ดูคุณเข็มมาสอนทุกวันเลยนี่ฮะ
บอกว่าไอ้ตอนที่ไปอยู่ตรงจุดข้างหน้าหลวงปู่เนี่ยนะ

อยู่ดีมันมีความรู้สึกแบบ
ร้อนแล้วก็สั่นคุมตัวเองไม่ได้
ความจริงเป็นตั้งแต่ก่อนจะเดินทางมาหาหลวงปู่เดือนชัยวันนี้แล้ว
มาตั้งแต่ตีสี่ครึ่งตอนทำพิธีเนี่ย
หลวงปู่เดือนชัยก็รู้ก็เห็นนะว่าเธอมีอาการสั่นนะ
แต่ถามไม่ได้อาจเป็นเพราะลูกศิษย์เยอะก็ได้นะครับ
ส่วนที่ทำให้เธอมีอาการสั่นเนี่ยเป็นเพราะว่าเธอมีองค์มีแม่พิกุล
ที่เป็นนางไม้อยู่ในตัวมีชีปะขาวด้วยมีกุมารอีกสององค์
อยู่กับเธอตั้งแต่เกิดแล้วเขาน่าจะรับรู้อะไรบางอย่างในตัว
ก็เลยทำให้เธอเนี่ยตัวสั่นเหมือนร้อนรนรนรานอะไรแบบนี้ขึ้นมา
ส่วนวันนี้ไม่ได้มีเลขอะไรในใจทั้งสิ้นนะฮะ
เขาก็มาทำบุญปกติมากราบไหว้ปกติเนี่ยฮะไว้ไหว้อยู่สั่นอย่างนี้นะครับ
เพียงแต่ว่าวันนี้ก็เลยแวะซื้อลอตเตอรี่ไปด้วย
ก็เผื่อโชคดีจะถูกรางวัลลอตเตอรี่ที่ผ่านมาก็ถูกเป็นประจำอยู่แล้ว
เวลาถูกลอตเตอรี่ก็จะเอาเงินไปทำบุญ
แบบอยู่อยู่ในตัวมันบังคับตัวเองไม่ได้
เหมือนเห็นตอนพี่สั่นไหมจริงพี่จะล้มจะฟุบด้วยซ้ำไป
เคยค่ะแต่ว่าเราแบบมันบอกไม่ถูกอะเนอะตอนนั้นเหมือนเราบังคับตัวเองไม่ได้
คือเด็กข้างในเด็กข้างในแล้วมีร่างมีอะไรอย่างนี้
เราจะบังคับตัวเองไม่ได้
ใช่ท่านเองก็จะรู้รู้แต่ว่าด้วยด้วยญาติโยมเยอะ
ท่านจะคุยกับเราไม่ได้เขาจะรู้
ทีนี้เราก็เลยลองถามหลวงปู่เดือนชัยนะครับว่า
เป็นมายังไงถึงได้ทำเหรียญรุ่นที่หนึ่ง
นะฮะหลวงปู่เดือนชัยเนี่ยบอกว่าคือท่านก็ตอบเป็นบทสวดนะนะ
ปนกับเล่าเรื่องด้วยอะคุณสุชาดาก็จับใจความได้ประมาณว่า
มันก็เริ่มมาจากวันที่ไปช่วยเหลือตามหาน้องชมพู่
ทำพิธีเปิดป่าที่ภูเหล็กไฟที่ป่าแถวบ้าน
แล้วตอนนั้นได้เขียนภาษาธรรมลงในจาน
เพื่อทำพิธีแล้วคนก็ไปเห็นเป็นตัวเลข
แล้วเอาไปซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัล
พอเป็นข่าวดังขึ้นมาพระครูประหลัดมานัด
จากจังหวัดนครนายกนะฮะก็เลยนิมนต์มาให้มาช่วยทำเหรียญ
แล้วก็ตั้งชื่อว่าเหรียญรอดตาย
เพราะถ้าไม่ใช้ภาษาทำให้หวยถูกเนี่ยคงไม่มีคนรู้จัก
กริยาท่าทางบทสวดอะไรพวกนี้
ก็มีบางช่วงที่กำลังสวดคาถาตอบคำถามกับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
คือก็พูดภาษาธรรมมาด้วยเล่าเรื่องด้วย
มีพูดเรื่องตัวลงตัวเลขอะไรด้วยเดี๋ยวท่านฟังเองก็แล้วกัน ฉันก็ไม่มีอะไรน้ำลายคายน้ำหมากอรมาตากว่าจะหาย
หรือไม่หายงวดนี้จะถูกหรือไม่ถูกอรมตาสุปเตกฉันว่าเลขจะออกงวดนี้หกแปดห้าอรหันโตโสรมตาสุปเตหรือเจ็ดแปดห้าอรมตางกลางมังกรตนสมตางข้างล่างหนึ่งห้าอรมตอกถ้ามันจะออกก็
มันไม่ออกก็พระบาตอกเวลาพูดไม่ตดถือว่าไม่ออกล็อกล็อกล็อก โอ้โหนี่ค่ะ ก็ตามหน้าจอแหละค่ะ นี่ฮะ
หลวงปู่บอกว่าที่พูดมาเนี่ยนะคะ มันห้ามตัวเองไม่ได้
แล้วก็บอกกับลูกศิษย์ลูกหาตลอดนะ

ถ้ารู้ว่ามันจะออกเลขอะไรคงไปซื้อเองแล้ว

ข้างหลังหลวงปู่นั่นนาฬิกาปกตินะฮะ
เดี๋ยวอะไรที่เป็นเลขจดหมด
นาฬิกาอันนั้นเข้าไปเรื่อยนะครับ ค่ะ

โพสต์เอาไว้เมื่อวาน เป็นคลิปตอนที่พระเดือนชัยนั่งอยู่ด้านในกุฏิ อืม
ครับแล้วก็เห็นพระเดือนชัยนั่งทำพิธีแล้วก็มีชาวบ้านไปนามัศกาลนะคะ
หลวงปู่เดือนชัยท่านก็บอกว่าท่านก็ไม่ได้จะอวดอุตริอะไร
เป็นดวงธรรมของท่านนะคะอธิษฐานจิตแล้วก็มีองค์มาประทับร่าง
คือช่วงบ่ายเมื่อวานจู่หลวงปู่ก็ลุกออกจากพิธีไปอะค่ะ ครับ
แล้วก็เดินหนีเข้าป่าเพราะว่ากุมารทองของหลวงปู่ที่เลี้ยงไว้ไม่พอใจ
ทำพิธีตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย
สุดท้ายก็ต้องหยุดทำพิธีแล้วก็เดินออกมาแบบนี้นะคะ ครับ
นี่ลูกศิษย์ลูกหาก็ตกใจไงก็เลยเปิดคลิปนี้แหละ
ท่านดูอีกรอบหนึ่งวันนี้ ท่านก็บอกว่าไม่ได้อวดอุตริ
ก็มีองค์มาประทับร่างด้วยอะไรด้วย เมื่อช่วงห้าทุ่มนะคะ ครับ
ก็มีลูกศิษย์ที่เป็นพ่อค้าส้มโอไปขอถ่ายภาพ ถ่ายติดตอนที่หลวงปู่ถอดยานพอดี
อืมทีมข่าวก็เลยไปขอดูภาพจากนายวิไลพุทธเปี่ยมอายุหกสิบปี
พ่อค้าขายส้มโอนะคะอ่าเขาก็เปิดภาพให้ดูเดี๋ยวดูนะคะ
เขาบอกว่าช่วงห้าทุ่มค่ะ ไปพบหลวงปู่ ห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ครับขอให้หลวงปู่เคาะหัวให้ขายดีอืม
ขอถ่ายภาพหลวงปู่ตั้งใจว่าจะทำเป็นไวนิวใหญ่ติดหน้าร้านเลย
หลวงปู่ก็หยิบมือถือไปถ่ายเอง
แล้วก็บอกว่าอ้าวถอดยานพอดีขายดีแน่นอนนี่เหรอฮะ
ภาพนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นภาพหน้าหลวงปู่ อ่า
คล้ายฤษี เดี๋ยวลองดูนะคะ
องค์ที่มาลงประทับร่าง

ไหนเอามาดูที่รูปเป็นยังไงแกบอก

ถอดยาแล้วปฏิหารออกแล้วจะว่างั้น แค่นั้น
ขนลุกกันนี่ตั้งสิบคนแล้วแกก็ลงท้าย

ก็บอกแค่นั้นแล้วก็หัวเราะก็เฮกันมีแต่ลูกคนคนงานในนี้ทั้งนั้นเลย
เป็นวาวออกมาเลย ตอนหลวงปู่ถ่ายเอง มือสั่นหรือเปล่า ใช่

หรือว่าแสงเสริงอะไรมันหักเหอะไรเข้ามาหรือเปล่า

เขาก็อาจจะมองว่าอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
วันนี้ก็หลังจากทำพิธีปลุกเสกพระเสร็จนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปขึ้นรถนี่ลูกศิษย์ก็ถามกันเยอะแยะไปหมดนี่ฮะ
นี่ หลวงปู่นี่มีลอตเตอรี่ติดตัวด้วยนะอ่า คือถามว่าหลวงปู่
หลวงปู่มีลอตเตอรี่อะไรบ้างไหม

เลขศูนย์ศูนย์เจ็ดหกห้าศูนย์นะนะลอตเตอรี่ที่ถืออยู่ในมือนะครับ

ก็ กลับมาแล้วที่มุกดาหารนะครับ

ไปทำพิธีปลุกเสกพระที่นั่น เราก็ไปถามผู้คนที่เดินทางมานะครับ
บางคนที่มาจากเพชรบุรีนะฮะบอกว่ารู้จักหลวงปู่เดือนชัยก็จากข่าวนี่แหละ
ดูข่าวน้องชมพู่นี่แหละก็เลยมารู้ว่ามารับกิจนิมนต์มาปลุกเสกพระอยู่ที่นี่
นครนายกนะครับมาถึงก็เห็นว่ามีแผงขายลอตเตอรี่ด้วย
ก็เลยมาไหว้แล้วก็มาซื้อลอตเตอรี่ที่นี่ซะเลย
ไม่ได้ตั้งใจนะ ไม่ได้ตั้งใจจะมา
มาที่พ่อสำเร็จแล้วก็บอกว่าเฮ้ยพัดหลวงปู่แกกลับยังวะ
ไม่กลับก็ไปกันเถอะป่ะเผื่อเจอก็เลยมาแล้ววันนี้มาเจอแล้วเจอเลข
ดีใจก็ไม่ได้เจอเลขก็เลขที่ท่านให้ไว้นั่นแหละ
ท่านให้ไว้ไอ้ศูนย์แปดแปดศูนย์นี่ก็มี แล้วในมือเนี่ยมีทั้งหมดกี่เบอร์
ทั้งหมดนี่มันมีสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดทั้งหมดเนี่ย
เดาทุกเลขเลยเอาละที่ว่าแล้วเอามันทุกเลขล่ะ
อืม คุณป้านี่มาจากเพชรบุรี ซื้อทุกเลขที่หลวงปู่เดือนชัยบอกบอกเอาไว้ ค่ะ
รวมแล้วสามสิบเจ็ดใบโอ้โหลอตเตอรี่สามสิบเจ็ดใบคุณเขียนมาสอน
ก็น่าจะอยากให้ถูกสักใบแหละนะเนอะ นะคะ ต้องถูกสักใบแล้วมั้งเนี่ย อืม
หลวงปู่เดือนชัยบอกว่าเดี๋ยวกลับไปนครนายกอีกทียี่สิบแปดถึงสามสิบมิถุนายน
ก็อีกงวดหนึ่ง อีกปลายเดือน ทีมข่าวได้ไปคุยกับพระครูประหลัดมานัทยานมานโส
หรือหลวงพ่อนิ้งหนองจังหวัดนครนายกนะคะเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นี่แหละค่ะ
ว่าเมื่อคืนมีนิมิตฝันเห็นลูกชมพู่ หลวงพ่อถือไว้ในมือหนึ่งผล อ๋อเลยฮะ ครับ
แล้วก็ปักทูบเอาไว้ด้วย ในฝันหลวงพ่อก็เอะใจว่ามันคืออะไร
แต่พอตื่นขึ้นมาก็เข้าใจว่าน้องชมพู่พยายามจะสื่อให้ช่วยเหลือ
ปลดปล่อยวิญญาณแต่ที่น่าแปลกก็คือตอนเช้าไปตลาด
ไม่มีชมพู่เลยสักลูกนะคะอืมไม่มีเลยทีมข่าวก็ช่วยหา
ไปเจอชมพู่จากคนขับรถให้มาหนึ่งกิ่งมีสี่ผล
หลวงพ่อเอามาทำพิธีสวดบังสุกุลให้น้องชมพู่ค่ะ
ถาวริวหาปุราปะริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะหิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปจิตังตุมหังทิพเมวัชมิชันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถา มณิโชติระโสยถา
ยัตถานี้แปลว่าให้พรผี นี่นะคะ ก็เป็นชมพู่เนี่ยลูกเล็ก
แบบนี้นะคือ หลวงพ่อนิ้งหน่องนี่ก็คือพระที่นิมนต์ นี่ค่ะ
หลวงปู่เดือนชัยมาจากมุกดาหารให้มาร่วมพิธี

หลวงพ่อท่านก็เลยพูดถึงเรื่องของการ
นำร่างทรงมาสื่อวิญญาณ
หรือที่ผ่านมามีคนพูดเอาไว้ว่าวิญญาณน้องชมพู่ถูกสะกดไว้อะไรแบบนี้นะคะ
หลวงพ่อนิ่งหน่องก็เลยบอกว่าไม่เชื่อเรื่องนี้ค่ะ
การที่เอาร่างทรงมาเกี่ยวข้อง
ยิ่งทำให้เกิดกิเลสเสียเงินเสียทอง
ไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะคนเหล่านี้เขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด
ที่หลวงพ่อเอาชมพู่มาทำพิธี
ก็ให้รู้ว่าแค่เราทำบุญระลึกถึงเขาก็เป็นสุขแล้ว
ถ้าพ่อแม่คิดถึงก็ให้ปลูกต้นชมพู่เป็นตัวแทนของลูก
ส่วนเรื่องคดีหลวงพ่อบอกว่าไม่นานค่ะ
คนร้ายจะทนไม่ไหวแล้วจะออกมาเอง
อัตมานึกถึงน้องชมพู่อยากให้เรื่องมันจบไว
ก็เลยบังสกุลอย่างนี้คิดว่าน้องชมพู่ได้รับผลแล้ว
แล้วเรื่องก็จะจบลงแล้วด้วยเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยหลักฐาน
เมื่อมีเหตุความตายก็ต้องมีเหตุว่าคนทำให้ตาย
ถ้าหาเหตุทำคนให้ตายก็จบแล้วโยม
แล้วจะจบเร็วนี้จึงเจริญพร
บัดนี้หลวงพ่อไม่ได้เชื่อเรื่องทำได้

แต่เอาละหลวงพ่อแก้ให้หมดแล้ว

ขอให้พ่อแม่ของน้องชมพู่เนี่ย
ได้ตรวจน้ำอุทิศส่วนกุศล ให้กับน้องชมพู่ที่ต้นไม้ที่บ้าน
ถ้าจะให้ดีนะ หว่านพืชเช่นไรย่อมได้รับผลเช่นนั้น
ถ้าคิดถึงน้องชมพู่ไปซื้อต้นชมพู่เล็ก
เอามาปลูกไว้ที่บ้านเป็นที่ละลึกซะ
วันหนึ่งเขาก็จะมีลูกงอกงามแบบนี้
ก็จะเมื่อคิดถึงน้องชมพู่ก็ไปดูต้นชมพู่
ท่านผู้ชมครับเราไปที่บ้านกกอกกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าที่บ้านกกอกเนี่ยพอใกล้วันลอตเตอรี่ออกนะครับ
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
โอ้โหชาวบ้านเขาบอกว่ามีเซียนหวยเซียนลอตเตอรี่อยู่ในหมู่บ้านนะอืม
เซียนคนนี้คือใครนาริสไปหาตกลงแล้วคือลุงค่ายครับ ค่ะ
ลุงค่ายคนที่เคยพาคุณนฤทธิ์ขึ้นไปสำรวจตำนานที่วัดถ้ำภูผาแอกนะฮะ
นี่ฮะคุณลุงคนเดิมเพิ่มเติมคือเป็นเซียนหวย
นี่ครับเราก็ไปถามว่ามันจริงหรือเปล่า
ค่ายนี่เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านกกอกนะครับชอบทำบุญแล้วก็สร้างวัด
ชาวบ้านบอกว่าแต่ว่าอีกมุมหนึ่งเนี่ยโอ้โห

พาคุณนฤทธิขึ้นไปดูนะฮะสำรวจวัดถ้ำภูผาแอกว่ามีตำนานแบบไหนอะไรยังไง
นี่ครับคุณนฤทธิ์นะครับถามคุณลุงนะครับว่า
ตอนนี้เนี่ยข่าวของน้องชมพู่นะฮะก็มีเรื่องราวต่างนานาเกี่ยวกับ
อะไรตัวลงตัวเลขเยอะแยะไปหมดคนก็ไปซื้อลอตเตอรี่กัน
แล้วลุงล่ะในฐานะที่ชาวบ้านบอกว่านี่คือเซียนหวยแห่งหมู่บ้านกกอก
ลุงซื้อหรือยังลุงบอกว่าลุงยังไม่ได้ซื้อเลยนะ
ลุงยังไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่เลยงวดนี้นะครับ
ยังไม่ได้ซื้อสักตัวกะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนลอตเตอรี่ออกจะไปซื้อแถวพญาเต่างอย
อยู่สกลก็จริงแต่ว่าไม่ไกลกับแถวมุกดาหารนะฮะที่ดงหลวงที่กกตูมเนี่ยนะครับ
อย่างเนี่ยฮะตามภาพนี้ที่คุณลุงเขาบอกมานะครับท่านผู้ชมครับ
จะเห็นว่ามีตัวเลขสามสิบสองด้วยนะ
แต่ว่าตัวเลขสามสิบสองเนี่ยคุณลุงบอกว่า
คือมันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องตัวของน้องชมพู่หรือว่าพระอาจารย์คนไหนอะไรยังไง
แต่ชอบชอบเลขนี้ เพราะดูข่าวช่องนี้ทุกวัน ดูไทยรัฐทีวีทุกวันช่อง สามสิบสอง
แล้วยิ่งเมื่อวานนะฮะเมื่อวานนี้ตอนที่ผู้สื่อข่าวของเราตามหลวงปู่เดือนชัยไปที่นครนายก
หลวงปู่เดือนชัยหยิบปากกามากำลังจะเขียนเจิมไมค์ลงยันลงอะไรให้
ปรากฏว่าหัวปากกาหัก ใช่ หัวปากกาหักกระเด็นไปเลยฮะเจอไม่ได้ต้องท่องคาถาแทน
ลุงบอกว่าลุงดูข่าวอยู่บอกว่าโอ้โหนี่แหละแสดงให้เห็นว่าเลขสามสิบสองนี่

อันนี้ต้องใช้นิ้วเจิมแทน
ทีแรกหยิบขึ้นมาแล้วก็ถือปากกา
แล้วปากกามันหัวมันกระเด็นหลุด
เดี๋ยวฟังลุงก่อนฟังคุณลุงก่อนที่พูดเอาไว้ก่อน
ตัวเลขออกมานี่เขาก็พูดหลายคู่อยู่
แต่ว่าผมคิดว่าผมสนใจสองคู่นี้
ทำไมหนึ่งห้าสองกับสองแปดหนึ่งห้าสองนี่มาจากไหนครับ?
เพราะว่าผมเห็นอยู่ที่หมอดูเขาขึ้นไป
แล้วเขาเขาอ่านข่าวและสื่ออ่านข่าวมาแล้วผมเห็น
แต่ไม่รู้มันเป็นกระดาษหรืออะไรแหละผมเห็นอยู่ข้าง
ผมเห็นชัดเลยนี่ หนึ่งห้าสองหนึ่งห้าสองแต่สอง

ครับผมเห็นที่สี่เหมือนกัน ผมก็คิดอยู่ แต่ว่าคิดในใจเลยเห็นถ้าจะเล่นเนี่ยคิดว่าจะหาสามคู่นี่แหละ อยากซื้อไหม อืม
นี่ฮะ ที่คุณลุงเขาบอกนะครับ ลุงค่ายเนี่ยบอกว่าเป็นคนซื้อลอตเตอรี่บ่อยนะครับ
ที่ผ่านมาก็ถูกบ้างนะเลขท้ายสามตัวตรงนี่ก็เคยถูกแต่ก็ไม่ได้ถูกทุกงวดหรอกนะครับ
แต่งวดไหนที่ถูกเนี่ยก่อนจะถูกนะหางตาด้านซ้ายจะกระตุกก่อน เหมือนกับมีการบอก
ขวาร้ายซ้ายดีหางตาข้างซ้ายจะกระตุกว่าเออเดี๋ยวจะมีสิ่งดีเข้ามาแล้วจะถูกลอตเตอรี่ทุกทีนะครับ
แต่ที่คุณนฤทธิ์ไปเจอลุงวันนี้ลุงบอกหางตาลุงยังไม่กระตุกเลย อาจจะเป็นเพราะลุงยังไม่ได้ซื้อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงจะไปซื้อแล้วเลขสามสิบสองเนี่ยลุงบอกโอ้โหเห็นเมื่อวานแล้วแบบ
ลุงบอกขลังเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีไหมลองดูภาพเมื่อวานเนี่ยนะครับ
ที่หลวงปู่เดือนชัยเนี่ยเห็นไหม ก็ หยิบปากกามาในมือเห็นไหมจะเจิม
จะทำพิธีเจิมเจิมไมค์ให้กับไทยรัฐทีวี

นะ นะ
แต่ว่าลูกเอ้ย อะ

เป๊ะๆกดปุ๊บ

ไม่พร้อม

นี่ค่ะนี่ค่ะ อ่า

หรือฟางมา

แต่คำว่า

ก็มี

หรือสะกดวิญญาณ

มีหนึ่งคนมีคน

อีกหนึ่งคน ผู้ที่ลง
มือทำร้ายน้องชมพู่เป็น

ระยะทาง

มือถือหรือเล

โอ้โห เกี่ยวข้อง

แล้ว มันจะมีมันจะ

ผู้นี้คือใคร หรืออายุบัตรเบอร์โทรศัพท์ บัตรประชาชน
เมตรผมไม่รู้แต่เลขเป็นออกแบบนี้มา
ที่รู้มาเป็นแบบนี้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
รู้แล้วและใกล้แล้วเพราะของมันเริ่มเสื่อมแล้ว อ่า
นี่ฮะคุณแจ็คเขาก็บอกทางแก้เอาไว้นะ ต้องหาคนร้ายให้เจอก่อน
เพื่อให้ทราบตำแหน่งซ่อนหุ่นแล้วทำการแก้คาถาสะกดวิญญาณด้วย
เขาบอกประมาณอย่างนี้นะครับ อ่า ทุกผู้ชมครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับ
เกี่ยวกับคดีนะครับเราดูความเคลื่อนไหวเรื่องคดีของน้องชมพู่กันหน่อย
แง่ของการสืบสวนสอบสวนนะฮะไปดูความเคลื่อนไหวนะครับ
นี่ฮะวันนี้ครับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย
คือความจริงก็มีรายงานอยู่ว่าตำรวจจะเชิญไปขอข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อวานนี้ก็เชิญไปขอข้อมูลที่โรงเรียนที่บ้านโรงเรียนที่กกอกนะฮะ
วันนี้ช่วงบ่ายครับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านกกอก
ที่โรงเรียนสยามกลการห้าเป็นโรงเรียนเก่านะฮะไม่ไกลจากบ้านมากนัก
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของน้องชมพู่ประมาณยี่สิบกว่ากิโลเมตร
นี่ฮะ เราก็ตามไปนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกนพสินภูลสวัสดิ์รองภูมิครับการสืบสวนสอบสวน
จากกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับซึ่งลงมากำกับดูแลเรื่องการสืบสวนคดีของน้องชมพู่เนี่ย
ก็เชิญมาขอข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับ
ว่าการสอบปากคำบุคคลทั้งสองในวันนี้ก็คือพ่อกับแม่น้องชมพู่นะครับ
เท่าที่เราเช็คข้อมูลมาตามรายงานเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นเกี่ยวกับสถานที่นะ
ช่วงเวลาขณะเกิดเหตุ แล้วก็ มีบุคคลคนไหนเป็นพยานแบบไหนอะไรยังไง
ในช่วงเวลานั้นบ้างเนี่ยฮะก็เป็นการมาถามข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ช่วงวันที่น้องชมพู่หายตัวไปแต่ถ้าจะดูจากสีหน้าของคุณพ่อน้องชมพู่แล้ว
วันนี้จะดูเคร่งเครียดหน่อยนะครับ คือ มีรายงานว่าชุดสืบสวนเนี่ย
ความจริงก็สิ้นสงสัยในตัวคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสดิ้งพี่สาวอายุสิบสามปีของน้องชมพู่ไปอยู่แล้วนะฮะ
เพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะมาขอข้อมูลเพิ่มเติมบางสิ่งบางอย่าง
นายอนามัยคุณพ่อของน้องชมพู่เนี่ยตำรวจได้เชิญมาสอบปากคำอยู่หลายครั้งนะครับ
เมื่อสองมิถุนายนพนักงานสอบสวนสพกกตูมแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐาน
นี่นะฮะ อันนี้คือ ความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับผลการสืบสวนสอบสวนในวันนี้
ทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะตอบคำถามในข้อสงสัยของหลายๆคนนะคะเกี่ยวกับเรื่องคดีของน้องชมพู่
ประเด็นแรกเลยที่ยังถกกันอยู่ก็คือถ้าถามว่าน้องชมพู่อายุสามขวบ
จะสามารถเดินไปได้เองไหมจากบ้านของน้องชมพู่ไปจนถึงจุดที่พบศพก็คือที่ภูเหล็กไฟเกือบสองกิโล
แล้วก็เป็นทางขึ้นเขาทางป่าด้วยทีมข่าวก็เลยทดลองแบบนี้นะคะ
ขออนุญาตผู้ปกครองของเด็กเด็กคนนี้อายุสี่ขวบเป็นเด็กผู้หญิงเหมือนกัน
อายุใกล้เคียงกับน้องชมพู่ลองเลยนะคะขออนุญาตทดลองแบบนี้ค่ะ
คือถ้าตั้งสมมุติฐานเอาไว้ว่าช่วงเวลาที่คนร้ายก่อเหตุ
ช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปช่วงประมาณยี่สิบเก้านาที
ที่น้องชมพู่เปิดดูก็คือเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
กับช่วงเวลาของน้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่
ครับ ดังนั้นเราก็เลยจะทดลองแบบนี้นะคะ
ก็จุดที่คุณกิติศักดิ์ไปเริ่มลองทดลองเนี่ย
จะเป็นจุดที่น้องชมพู่บอกพี่สาวก็คือน้องสดิ้งว่าขอไปขุดดินเล่น
น้องนั่งเล่นอยู่บริเวณใต้ต้นมะม่วงค่ะครับตามที่พี่สาว
ของน้องชมพู่บอกนะคะว่าน้องชมพู่บอกว่าขอไปเล่นใต้
ต้นมะม่วงหน่อยครับนี่นะคะเริ่มจากตรงนี้ค่ะและทีมข่าวของ
เราก็ไปพาตัวเด็กออกมาแล้วจับเวลาเลยเดินไปด้วยกันแบบ
นี้นะคะตินะคะ ติจูงมือไป จูงมือไปอย่างดีนะครับ มีคุณพ่อ
คุณแม่น้องตามไปด้วย ใช่ค่ะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่อนุญาต
ให้เราทำการทดลองแบบนี้นะคะ คือเราอยากจะลองดูว่าเด็กจะเหนื่อย
ไม่เหนื่อยอะไรยังไง ครับ ว่าเด็กจะสามารถเดินไปได้ไหม ไปที่
ป่ามันสำปะหลังค่ะลัดเลาะไปตามเส้นทางประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะคะ
ก็ไปหยุดอยู่ที่บริเวณจุดที่พบรอยเท้าน้องชมพู่อะค่ะจุด
ที่พบรอยเท้าเป็นจุดสุดท้าย ประมาณสามนาทีนะคะจากจุดที่น้องอืม
นั่งเล่นอยู่ใต้ต้นมะม่วงไปจนถึงจุดที่เจอรอยเท้าเป็นจุดสุดท้าย
สามนาทีได้ตามแผนผังแผนที่แบบนี้นะคะ
เด็กเดินไปได้เลยสามนาทีตรงนี้ อืม เดินได้ค่ะ
นิษฐานของตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะอุ้มน้องชมพู่ ครับ
ซุกซ่อนไว้บริเวณป่าที่อยู่รอบที่เต็มไปด้วยป่ามันสัมปะหลัง
มีต้นไม้มีกอไผ่ขนาดเล็กอะนะคะคาดว่าคือเดินไปจนถึงจุดที่เจอรอยเท้า
หลังจากนั้นคนร้ายอุ้ม นี่ค่ะ อ่า ที่เห็นสุนัขตัวหนึ่งวิ่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย
นั่นเจ้าปลาส้มนะฮะ สุนัขน้องชมพู่นะฮะ ค่ะ มันมาด้วย
ติไปบ้านบ่อยฮะ จนมันแบบโอ้โห ใช่ สนิทกับติแล้ว
ไปด้วยเลยติไปไหนมันไปด้วยเลย ค่ะ
ตรงนี้
เป็นยังไงบ้างคะ ปลาสุ่มด้วย

สนุกมาก สนุกมากเลยใช่ไหม
ไป ไปตรงไหนต่อนะตรงนี้

ถึงนู่นถึงภูเขานู่นนู่นนู่น ไปถึงภูเขานู่น นู่นนู่นนู่นนู่นโอเคโอเคเป็นไงบ้างลูกเดินมาถึงตรงนี้ละ
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงบริเวณจุดที่มาพบรอยเท้าน้องชมพู่
เป็นที่สิ้นสุดอยู่ที่บริเวณนี้นะครับซึ่งคาดว่าคนร้ายเนี่ย
อาจจะเอาน้องชมพู่ไปหลบซ่อนที่ไหนเพราะว่าหรือว่าจะอุ้มขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
เพราะว่าจากนี้ไปครับไม่พบรอยเท้าแล้วสามนาทีห้าวินาที
คือจากจุดที่นั่งเล่นอยู่ใต้ต้นมะม่วงไปจนถึงจุดที่เจอรอยเท้าเด็ก
เป็นจุดสุดท้ายเนี่ยสามนาทีนิดนิด หนูน้อยคนนี้เดินไหวนะคะ
อืมไม่เหนื่อยนะคะดังนั้นถ้าเทียบเคียงสมมุติว่าน้องชมพู่เดินเอง
ครับ ก็ยังพอเดินไหวอยู่พอไปถึงจุดนี้ติก็เลยชวนน้องเดินต่อค่ะ
อืมก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเป็นน้องชมพู่จะเดินต่อไปได้อีกไกลแค่ไหน
ครับนะคะก็ลองเลยก็เดินไปตามเส้นทางขึ้นไปภูเหล็กไฟ
เดินไปได้อีกประมาณเก้าร้อยเมตร น้องเหนื่อยแล้วนะคะ ครับ
อ่า เดินไม่ไหวแล้วแล้วอยากให้อุ้มนะคะ อืม กลัวไหม
กลัวอะไรครับ กลัวสัตว์ สัตว์หมี
กลัวหมีใช่ไหม เป็นไงเดินลำบากไหมลูก
ลำบากใช่ไหม หนูว่า
กลัวจัง ตัว ลำบาก ลำบากไหมลูก

และอย่าลืมเลี้ยงไอติมด้วยนะ โอ้ไอติมด้วย
เหรอ ใช่ อย่าลืมเอาห้าบาทนะไอ้จะเดิน เด้เดี๋ยวเราจะขึ้นภู
เดินมาถึงจุดนี้นะ เดินมาได้ประมาณ จะให้อุ้มมาใช่ไหมลูก นี่แหละเลขอะไรเนี่ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแตกแล้ว ประมาณ
น้องเริ่มเหนื่อยน้องบอกให้เราอุ้มแล้วนะครับ เราไม่กลัวว่าพี่เหนื่อยลูก อืม
คือพอมาถึงตรงนี้เด็กวัยเท่านี้ถ้าเกิดเทียบเคียงกับน้องชมพู่ก็เหนื่อยแล้วอะ
คือจากบ้านน้องชมพู่ไปจุดภูเหล็กไฟก็ประมาณเกือบสองกิโลเมตร
ใช่ค่ะตรงนี้เก้าร้อยเมตรก็ยังไม่ถึงยังไม่ถึงกิโล
ใช่เด็กไม่น่าจะเดินไหวไปจนถึงจุดที่พบศพนะคะ ถ้าเกิดตามสมมติฐานที่เราลองทดลอง ครับ
นะนี่ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยติเลยอุ้มนะคะอุ้มน้องแล้วก็เดินลัดเลาะไปตามเส้นทางขึ้นภูเหล็กไฟ
ก็ถามน้องว่าเคยเข้ามาถึงบริเวณตรงนี้ไหม

ไม่เคยเข้ามาตรงนี้แล้วก็เหนื่อยด้วย
ทีมข่าวก็เลยถามว่าหายเหนื่อยหรือยัง
ก็จะให้น้องเดินไปตามเส้นทางขึ้นภูเหล็กไฟ
น้องก็เดินอีกสักพักนึงแล้วก็บอกติว่า
อยากให้อุ้มอีก อยากให้อุ้มอีก ครับ

ทั้งให้น้องเดินเองสลับกันไปแบบนี้ค่ะแล้วก็ลัดเลาะขึ้นไปตามเส้นทางภูเหล็กไฟจนครบเวลาที่เราคาดการเอาไว้ว่า
คนร้ายน่าจะก่อเหตุในช่วงเวลา ยี่สิบเก้า นาทีนี้นะคะ

ปรากฏว่าไปได้ถึงบริเวณลำห้วยบุ่ง
ระยะทางประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนะคะ
ไปส้มไปส้ม ไปส้ม ไปเชื่อม ฮะ

เป็นหรือเปล่าหนูตกหลุมนะ ไหนนะ
เคยขึ้นมาไกลไหม
ทำไมถึงเบิร์น ก็ฉันหาน้องชมพู่อะ

เลย ก็บอก
โอ้ดูดิขวดน้ำ มันจะมันเกิด ฮะ ฝนตกเหรอไม่ใช่ฝนลูกเหงื่อพี่
อืมเหงื่อติหยดใส่น้องเขาด้วย

คือติก็ถามน้องนะคะว่า
ถ้าสมมุติว่าหนูถูกนำตัวมา
บนนี้แล้วปล่อยเอาไว้คนเดียวเนี่ย

น้องก็บอกว่าจะเดินเท้ากลับบ้าน

ลองเดินกลับบ้านให้ดูหน่อย

น้องก็สามารถเดินตามทางเดิม

หนูจำหนูกลับถูกใช่ไหมลูก หนูจำทางถูกใช่ไหม ใช่ ใช่ นี่แหละทางนี้ อืม ทางนี้ตอนที่
ทางนี้ทางที่เราเดินมาเนาะ

ระวังข้างหลังพี่ แปดขวบอันนี้
ดังนั้นนะคะ จากการทดลองนี้นะคะ

ใช่เราก็จะพอสรุปได้ว่าคือมันยากมากจริงค่ะ
ที่เด็กผู้หญิงอายุสามขวบแบบน้องชมพู่เนี่ยค่ะ
ที่จะเดินขึ้นเขาไปได้เอง
ขนาดติเดินเองติยังเหนื่อยเหงื่อหยดเลยอะ
ยังเดินไปไม่ถึงจุดที่พบศพของน้องชมพู่ด้วยซ้ำนะคะ
คืออีกสมมติฐานหนึ่งมันก็จะทำให้เห็นได้ว่า
ถ้าเด็กเดินหลงขึ้นมาเองเรื่อยเนี่ย
เด็กวัยสามสี่ขวบแบบนี้เขาจำทางกลับบ้านได้
ใช่ถ้าน้องชมพู่ขึ้นไปเองจริงสมมุติ
น้องก็น่าจะมีโอกาสเดินกลับออกมาได้ครับ

เพราะว่าบางคนก็อาจจะเอ๊ะเดินขึ้นไปเองได้หรือเปล่า
สุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์อยู่ดี
ใช่เราแค่พยายามที่จะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะคะ
คุณผู้ชมคะคดีของน้องชมพู่เรายังตามความคืบหน้าให้

ล่าสุดทีมข่าวได้ข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่หมู่บ้านกกอก
เป็นข้อมูลที่เรายังไม่เคยนำเสนอมาก่อนเลยนะคะ

เขาขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อไม่ให้เห็นหน้า
เพราะเขามีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวของน้องชมพู่
เกี่ยวกับเรื่องของลุงพลและเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางขึ้นลงจากจุดที่เป็นบ้านของน้อง
ชมพู่ไปจนถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่อะค่ะเกือบสองกิโลบนภูเหล็กไฟเนี่ย
ชาวบ้านคนนี้เขาบอกว่าเอาจริงนะ
ถ้าเกิดเราคาดว่าคนร้ายก่อเหตุในช่วงเวลาประมาณยี่สิบเก้านาที
ก็คือตั้งแต่เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึงเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
ของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม

ชาวบ้านบอกว่ามันเป็นไปได้นะคะ
ถ้าเป็นผู้ชายร่างกายแข็งแรง
วิ่งขึ้นลงจุดที่พบศพไม่ถึงสามสิบนาทีวิ่งได้แน่ สำหรับผู้ชายวิ่งขึ้นไปตรงนั้นไม่ต้องใช้เวลา
อันนี้ประเด็นนึงนะคะ
ส่วนอีกประเด็นนึง ชาวบ้านไม่เคยพูดถึงมาก่อน

ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาแปลกใจ
อันนี้ใช้คำว่าแปลกใจและตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะคะ
เกี่ยวกับครอบครัวของน้องชมพู่
ในวันที่เกิดเหตุก็คือสิบเอ็ดพฤษภาคม
ปกติครอบครัวของน้องชมพู่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องศัยศาสตร์
แต่วันที่ชาวบ้านพยายามจะค้นหาน้องชมพู่อย่างเต็มที่เลย
วันแรกที่ช่วยกันค้นหา

เพราะว่าญาติเอาหมอทำเอาหมอดูมาช่วย
ระหว่างที่ชาวบ้านค้นหา
ก็จะได้ยินเสียงญาติตะโกนบอก

ชาวบ้านก็วิ่งกลับมาปรากฏว่าเป็นร่างทรง

ทั้งที่เด็กยังไม่มายังไม่เจอเด็กจริง
มันทำให้เสียเวลาตรงนี้เยอะมากค่ะ
แล้วทีนี้น่ะ ลุงชัยพลน่ะไปต่อว่าให้แก แกไปให้บอกว่าให้ไปเปลี่ยนคำให้การกับตำรวจใหม่ บอกว่าไม่ได้เจอกัน ครับ ครับ ก็คนที่เห็นเห็นตาชัยพลนะเก้าโมงนั่นแหละและชัย
คนไปว่าให้เขาบอกว่าดูเวลาผิดหรือเปล่า ก็ให้ไปบอกให้แกเปลี่ยนเวลา ไปขู่ให้แกเปลี่ยนเวลา เออ

ชาวบ้านบอกว่าเห็นลุงพลไปกรีดยาง
พฤษภาคมประมาณเก้าโมงกว่า
ซึ่งมันใกล้เคียงกับเวลาที่เกิดเหตุ
ชาวบ้านบอกว่าเรื่องนี้ลุงพลไปข่มขู่
ให้คนที่ไปให้การกับตำรวจ
เห็นลุงพลกรีดยางเวลาเก้าโมง

เพราะไม่ตรงกับที่ลุงพลบอก
ให้ข้อมูลกับตำรวจว่าเจอชัยพลกรีดยาง
อยู่ที่สวนประมาณเก้าโมง
แล้วทีนี้น่ะ ลุงชัยพลน่ะไปต่อว่าให้แก ครับ แกไปให้
บอกว่าให้ไปเปลี่ยนคำให้การกับตำรวจใหม่ ครับ

ก็คนที่เห็นเห็นตาชัยคุณเก้าโมงนั่นแหละ
และชัยคุณไปว่าให้เขาบอกว่าดูเวลาผิดหรือเปล่า
ก็ให้ไปบอกให้แกเปลี่ยนเวลา เออ ไปขู่ให้แกเปลี่ยนเวลา

แล้วก็ เราได้ไปตามหาชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ
เขาชื่อว่าในว่องอันนี้เป็นชื่อสมมุตินะ
เขาบอกว่าเขาเห็นลุงพลในสวนยางพาราตอนเก้าโมงเช้า
พฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไป

บอกว่าเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคมเขาเห็นลุงพลเนี่ย
กรีดยางอยู่ในสวนยางพาราตอนเก้านาฬิกาสิบนาที

จากนั้นลุงพลก็เดินเข้าบ้านไป
แล้วเห็นพ่อน้องชมพู่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาที่บ้านของลุงพล
เวลาประมาณเก้าโมงครึ่งถึงเก้าโมงสี่สิบมาถามหาน้องชมพู่
แต่ไม่เห็นว่าน้องสดิ้งเนี่ยเดินมาที่บ้านของลุงพล
แค่แค่ผมเห็นเฉยว่าเขามากรีดยางตรงนี้
แล้วก็ พ่อน้องชมพู่ก็มาถามผมบอกว่าเออเห็นชมพู่มาไหมอย่างนี้ครับ กี่โมงครับ
ก็ห่างกันก็ประมาณยี่สิบนาทีนี่แหละครับ
คือพ่อเห็นเขาตอนเก้าโมงสิบ เก้าโมงสิบเป็นประมาณเก้าโมงครึ่ง ครับ
เห็นว่าพ่อน้องชมพู่ ถาม ว่าเห็นน้องชมพู่ไหม มาถามครับ ครับ

เพราะว่าไล่จากวิทยุนะครับ

ก็ถ้าทางเป็นกังวลว่าลูกหาย
ก็ ดูหน้าตา
พ่อเห็นสดิ้งเดินผ่านไปไหมเดินผ่านไปไหมเดินผ่านไปบ้านเขาไหม

สืบสวนสอบสวนสอบถามคนแทบทั้งหมู่บ้าน
เพราะฉะนั้นข้อมูลพอมันออกมาเยอะอย่างนี้

ที่จะประมวลออกมาเนี่ยมันก็ต้องพอสมควรอะนะ
เราตามต่อนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ทีมข่าวเรายังอยู่ในพื้นที่นะครับ